ในวันนี้แพทยสภาก็เตรียมที่จะส่งทีมแพทย์เข้าไปตรวจสอบอาการอาพาธตามข้อเสนอของลูกศิษย์นะครับ
โดยวิจารณ์ว่าไม่โปร่งใสในการทำคดี
ในขณะที่บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายก็ดูผ่อนคลายลงนะครับ
มีการรื้อรั้วลวดหนามออกหลังจากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
มีท่าทีพยายามจะหาทางออกเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ว่าใบรับรองแพทย์ ที่คณะแพทย์ทั้งสามท่านออกนั้นถูกต้อง
นี่คือคำยืนยันของโฆษกคณะศิษยานุสิต

และดำเนินการออกหมายจับพระธรรมชโย
เรื่องนี้ก็คงจบไปนานแล้ว

และสำนักวิเทศสัมพันธ์ด้านการต่างประเทศวัดพระธรรมกาย
ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกับพระธรรมชโย
มานั่งโต๊ะร่วมประชุมหารือแนวทางการจับกลุ่มเจ้าอาวาส
ซึ่งเป็นการกระทำที่สร้างความสะเทือนใจ
ต่อคณะสงฆ์และลูกศิษย์วัดทั่วประเทศ
จากนั้นไม่นานลูกศิษย์วัดเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรคลองหลวง
เอาผิดนายแพทย์มโนลาวหาวนิชนายสมเกียรติอ่อนวิมล
นางสาวอัญชาลีซาซากิและเจ้าของคอลัมน์เปลวสีเงิน
กรณีโพสต์ข้อความกล่าวหาใส่ร้าย
บิดเบือนข้อเท็จจริงต่อพระธรรมชโยและวัดพระธรรมกาย
สร้างความเสียหายและประชาชนเกิดความเข้าใจผิด

ซึ่งกรณีนี้ลูกศิษย์วัดไม่สามารถยอมรับได้

และหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการต่อไป
เช่นนายแพทย์มโนก็จะไปยื่นเรื่องให้มหาลัยธรรมศาสตร์
สอบจริยธรรมของความเป็นบุคลากรของความเป็นอาจารย์

เพื่อนำไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
โดยไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงจากฝ่ายสนับสนุน
สังเกตว่าวัดพระธรรมกายยอมผ่อนคลายความตรึงเครียดลง

และเตรียมนำแผงเหล็กสูงหนึ่งเมตรมาปิดกั้นแทน
แต่ประตูวัดยังมีแท่งปูนขนาดใหญ่
ปิดประตูทางเข้าออกไว้อย่างแน่นหนา

ว่าเพื่อป้องกันมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์เพราะวัดแห่งนี้มีกลุ่มคนเข้าออกที่หลากหลาย จึงจำเป็นต้อง
รักษาความปลอดภัยไว้อย่างเข้มงวด ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี